ขโมยมันเยอะจริงค่ะคุณผู้ชมนี่เตือนภัยโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่จังหวัดลำปางนะคะ
คนร้ายออกตระเวนขโมยชุดชั้นในและชุดนอนล่าสุดค่ะ
ไปก่อเหตุที่หอพักใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางค่ะ
โดยโจรรายนี้คุณดูนะคะรูปภัณฑ์สันธารสวมเสื้อแขนยาวสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
เดินเข้าไปภายในห้องพักจากนั้นก็เดินมุ่งตรงไปที่ห้องพักห้องแรกก่อนเลย
แล้วค่อยนะคะเลือกสรรนะคะชุดนอนเอ่ยชุดชั้นในเอ่ย
ห้อยตากไว้ที่ราวตากผ้าหน้าห้องแล้วหลังจากนั้นก็เดินไปอีกห้องหนึ่ง
ขโมยชุดชั้นในไปอีกหลายตัวค่ะถึงแม้ตอนนั้นคุณเห็นไหม
ไฟส่องสว่างก็มีแต่ถามว่ากลัวไหมถามว่าหวั่นสะพรึงไหมไม่ค่ะ
ก็ยังขโมยนะคะเดินช้าเลือกสรรอย่างใจเย็น
แล้วสุดท้ายหัวขโมยรายนี้ก็หายไปในความมืดนะคะทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะ
คุณผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเธอนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในห้องกลุ่มเฟซบุ๊ก
จังหวัดลำปางเพื่อเตือนภัยและชาวเน็ตบอกว่าชาวเน็ตเอ๋ย
ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะใครเห็นโจรโรคจิตรายนี้ใบหน้าชัดเจนนะคะ ใบหน้าชัดเจนค่ะ
แล้วในโพสต์มีข้อความประกอบด้วยนะคะแคปชั่นบอกว่า
ขออนุญาตนะเจ้านะนะคะอันนี้เป็นภาษาเหนือนะ ภัยสังคมพี่ๆน้องๆ ครับ
คนรู้จักหรือมีเบาะแสช่วยแจ้งหน่อยเนอะเจ้า
บุคคลในภาพขโมยชุดชั้นในชุดนอนของนักศึกษา
นับครั้งไม่ถ้วน พี่กัดปักหมุดให้อีกรอบหนึ่งค่ะ
ราชมงคลล้านนาหลังจากที่โพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะ
แน่นอนว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
หลายคนบอกว่าน่ากลัวมากโจรโรคจิตเข้ามาก่อเหตุ
ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้
หลายที่ที่หอพักแต่ตำรวจยังไม่สามารถตามรวบตัว
โจรโรคจิตรายนี้มาได้นะคะไม่แน่ใจว่า
ไปก่อเหตุที่หอพักอื่นคนเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคนละคนนี่โอ้โหก็ยิ่งน่ากลัวนะคะ
ล่ะเพราะฉะนั้นฝากตำรวจในท้องที่นะคะ
เร่งติดตามตัวโจรรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ